มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่จังหวัดนครนายยกนะครับ
มีเหตุชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีดำน้ำหาปลาครับ
ไปกับเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนก็สังเกตพบ

สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนอีกคนทำไมไม่ขึ้นมาสักที
ปรากฏว่าจมน้ำแล้วก็เสียชีวิต
ต้องดำลงไปค้นหาผู้สูญหายในแม่น้ำนครนายก
บริเวณกระชังปลาหลังวัดวังยายฉิมนะฮะที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกนะครับ
โดยเริ่มจากบริเวณรอบจุดที่ลงดำน้ำ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาประมาณหกสิบนาที
จึงพบร่างของนายอุเทนสมเสงี่ยมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจมอยู่ใต้น้ำนะครับ
คือไปติดค้างอยู่ใต้ก่อย่าความลึกประมาณสี่เมตรนะครับ
ทีนี้เพื่อนผู้ตายด้วยกันที่ไปดำน้ำหาปลาเนี่ย
เพื่อนผู้ตายบอกว่าเขากับผู้ตายมาดำน้ำหาปลาช่วงสองทุ่มแหละ
โดยปกติจะแยกกันดำน้ำหาปลาคนละฝั่งคลอง
ผู้ตายจริงสามารถมุดน้ำได้ลึกกว่าเขาอีกนะ
ได้ลึกได้นานนะฮะโดยจะมุดเข้าไปใต้ป่าย่า
หรือว่ากอไผ่ใต้น้ำถ้าใครหาปลาเสร็จมุดเสร็จ
ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาเจอกันที่จุดนัดพบนะฮะ
ที่อยู่ถัดออกไป โดยจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง
กระทั่งตัวเขาโผล่ขึ้นมาแล้วนะเขาก็เอ๊ะ
ทำไมมารอที่จุดนัดพบแล้วผิดสังเกตนะฮะ
เพื่อนไม่มาสักทีนะฮะก็เลยรีบออกค้นหากัน
แต่ไม่เจอนะครับจากนั้นแจ้งพ่อแม่ผู้ตายให้ทราบ
ส่วนสาเหตุที่จมน้ำคาดว่ามาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ
มาดำน้ำตรงนี้อาจจะหมดแรงแล้วก็ไปติดค้างอยู่ใต้ก่อย่าด้วยนะครับ
เขาว่ายน้ำเก่งเขามุดปลาเก่งครับ
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งพี่เขาเพิ่งกลับมาจากสะแก้
ขี่รถกลับมาเจอกันช่วงบ่ายสองมาถึง

พี่ก็จะมุดฝั่งนู้นพี่แกมุดน้ำลึกพี่
มุดเข้าไปตามพวกป่าย่าพวกกอไผ่อย่างนี้
ตอนที่เรารู้ว่าเขาไม่ขึ้นมาตอนนั้นได้ตามหาไหม
ตามครับพอดีพี่แถวบ้านก็หาปลาอยู่เหมือนกัน

แล้วทีนี้ลงไปหาถึงข้างล่างก็ไม่เจอ
หลังพบศพนะฮะตำรวจภูทรเมืองนครนายก

ก่อนส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวศอีกครั้ง
แล้วก็ประสานให้ญาติมารับศพกลับไป
เพ็ญกุศลธรรมตามศาสนาต่อไปนะครับ